อันนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ยิงกันอุกอาจกลางถนนเลยนะคะ
กลางดึกคืนก่อนที่สมุทรปราการ
เห็นภาพเหตุการณ์เลยคือวัยรุ่นมากันหกคน
ซ้อนรถจักรยานยนต์กันมาสามคันนะคะ
แล้วมีทั้งปืนปากกา มีทั้งมีดทั้งไม้
แล้วก็ไปรุมทำร้ายร่างกายผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบห้า
เขาบาดเจ็บสาหัสแต่ผ่านไปวันเดียว
ตำรวจรวบตัวคนที่ก่อเหตุหกคนได้นะคะ

อันนี้ชัดเลยหกคน

นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นเลยนะคะ
รถจักรยานยนต์สามคันนี่มีสองมุมนะคะสาม

แล้วก็ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งปืนปากกา มีทั้งมีด

ในวันอายุสิบห้าปีค่ะ

ตำรวจก็ไปไล่ดูเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิด

ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ

ปู่เจ้าสมิงพรายสิบสามอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ห่างจากโรงพักสำโรงใต้แค่หนึ่งกิโลนะคะ

ก็นอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้นะคะ
ซอยเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย สิบสาม

กลางดึกคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะคะ

จากเล่นฟุตบอลกันที่สนาม

มากันคันเดียวอะค่ะเธอเป็นคนขี่
ตัวเด็กชายวัดอายุ๑๓

คนที่บาดเจ็บสาหัสซ้อนท้ายมากันสามคน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งค่ะ

แล้วก็อายุน่าจะไม่เกินสิบห้าค่ะสิบสี่

กลุ่มของเธอยังไม่ทันตอบเลยค่ะ

มาทำร้ายแฟนนุ่มของเธอนะคะ

นัดหนึ่งเข้าที่ข้อมือค่ะ

ทั้งมีดทั้งดาบทั้งไม้

หนีไม่ทันเลยถูกรุมนะคะ

ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต

หนูเป็นผู้หญิงนะอย่าทำอะไรหนูเลย

พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

กลุ่มที่ก่อเหตุอาจจะเข้าใจผิด

เธอไปถามกลุ่มเพื่อนนะคะ

เป็นกลุ่มที่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อน พวกนั้นน่าจะเข้าใจผิดอะแหละว่าเป็น
เพราะว่ามันเล่นหลายครั้งแล้ว เล่นรุ่นน้องหนูอายุสิบสามทั้งทั้งที่ไม่ได้เรียน
แฟนหนูโดนคนเดียวเลยโดนกระทืบคนเดียวเลย ตอนที่กระทืบมีกี่คนที่กระทืบ ประมาณสี่ห้าคนได้ค่ะบอกว่านี่ผู้หญิงนะ

พวกมันก็ผลักหนูมาแล้วก็เหมือน

ใส่เสื้อตัดอ้อยค่ะ

แบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของในวัน

ถูกตีค่ะเย็บไปทั้งหมด

ถูกยิงเส้นเอ็นขาดเลยนะคะ

เมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาค่ะ

ที่บ้านของในต้าเป็นเพื่อนรุ่นพี่

จังหวัดประจวบคิริขันจับได้หมดเลยนะคะ

หลบอยู่บ้านรุ่นพี่ค่ะอ่า

ประธานินอ่อนรัศมีหรือนินอายุสิบเก้าปี

ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคัน

นินอายุสิบเก้าปีคนนี้เป็นคนยิงค่ะ

ส่วนอีกสี่รายในนุอายุ๑๘

ไปร่วมกันก่อเหตุนะคะทั้งหมดหกคน

รับสารภาพว่าเป็นคนยิงค่ะ

ม่อนอายุสิบเก้าเป็นคนเอามีดฟัน

ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปสามคัน

เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะเขาจะไปกันประจวบ
แต่พอขี่รถไปถึงที่จุดเกิดเหตุ

เหมือนกับว่าเอามีดเขียวเกี่ยวข้าว

ให้รถเพื่อนเสียหลักล้ม

เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนปากกาที่พกติดตัวมา
ยิงใส่คนเจ็บเข้าที่แขนขวา

หลุดตกจากมือคนเจ็บเขาอ้างแบบนี้นะคะ

แล้วก็ฟันใส่คนเจ็บไปครั้งหนึ่ง

หลังจากนั้นก็เลยช่วยกันรุมทำร้าย
มันขี่มาปุ๊บตรงทางโค้งซอยกันเอง
ขับเสร็จเพื่อนผมก็เสียหลักล้มครับเพราะเพื่อนผมมันหลบ มันเสียหลักล้มเสร็จปุ๊บมันก็กระโดดลงจากรถ
วิ่งเข้ามาซ้ำ แต่ตอนนั้นผมก็กลัวเพื่อนผมถูกฟันผมเลยยิงคืนไปหนึ่ง
ก็จะไม่ตรงกับที่ฝั่งคนเจ็บเขาบอก

นี่นะคะข้อมูลก็เลยไม่ตรงกันแบบนี้

ไปชี้จุดว่าปืนปากกาที่ยิงเนี่ย

ก็ต้องประสานขอชุดประดาน้ำจากมูลนิธิ
ร่วมกับตันยูช่วยกันงมค้นหาปืนของกลางนะคะ

ก็นำตัวกลับไปโรงพักอีกรอบหนึ่ง
เบื้องต้นในนินเนี่ยโดนไปสามข้อหา

พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

อีกสี่รายไม่ได้มีส่วนร่วม
ในการก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนเจ็บ

ตำรวจก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไร
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มอย่างละเอียดก่อน
คนที่ว่านี้ที่อยู่ในเหตุการณ์อาจจะต้องกันตัวเอาไว้เพื่อเป็นพยาน
ยิงกันฟันกันง่ายนะ นะคะ